เขาบอกว่าแสบตาซะเหลือเกิน สีส้มไง
แสบตาไม่แสบตาคุณผู้ชมคะ
เขาไปรอต้อนรับคุณพิธานะคะ
แล้วก็ว่าที่สอสอจากพักก้าวไกลกัน

หมวกก็มาค่ะเพราะว่าอาจจะมีแดดบ้าง
เนี่ยลูกโปรงลูกโป่งก็มาทุกคนมายืนรอแบบนี้จะถ่ายรูปเลยนะคะ

เพราะว่าคุณพิธาเนี่ยจะไปสักการะพระธาตุลำปางหลวงที่อำเภอกเกาะคานะคะ
เขาบอกตรงบริเวณนั้นเนี่ยคึกคักตั้งแต่หน้าวัดเลย
พอด้อมส้มมาถึงอย่างที่เห็นชุดสีสันสดใสแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ก็มาถึงปุ๊บคุณพิธาก็มีการบกไม้บกมือทักทายคนที่มารอค่ะรอต้อนรับ
โอ้โหนี่เค้กก็มาด้วยเหรอคะ
เสียงกรี๊ดเนี่ยดังสนั่นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ากว่าจะเดินฝ่าเดี๋ยวคุณลองดูนะ
มวลชนที่มารอต้อนรับเพื่อขึ้นบันไดจะไปบนพระธาตุเพื่อไปสักการะพระธาตุ
ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะ
เพราะหลายคนก็อยากจะขอเซลฟี่ขอถ่ายรูป
เนี่ยตลอดทางที่เดินขึ้นบันไดเลยแล้วก็ยังมีเสียงตะโกนมาเป็นระยะว่าอะไรรู้ไหมคะ

ฉันว่ามีเพราะว่าลงไปพื้นที่ไหนก็จะเรียกนายกทีมนายกพิธาแบบ

อ่าก็แน่นอนตะโกนแบบนั้นเป็นระยะเลย
แล้วก็ยังมีการนำเสื้อพื้นเมืองนะคะสีส้มมาติดโลโก้พักเก้าไกล

และมีการคล้องพวงมาลัยดาวเรืองให้ด้วยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยค่ะ
อ่าจากนั้นนะคะนี่แหละค่ะคุณพิธา
ก็ไปกับสสว่าที่สสเนอะ
ปางหลวงนะคะก่อนจะเข้าไปกราบสักการะพระประธาน ก็จะมีผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยมีการนำฝ้ายมาผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้กับคุณพิธา
ด้วยนะคะคุณพิธาเนี่ยมีการพูดขอบ
ประตูท่าแพรไปที่เวทีปราศัยอำเภอสันทราย
เส้นทางแห่เนี่ยก็ระยะทางเนี่ย
อย่างที่บอกนะคะจากตรงนั้นไปถึงตรงนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ช่วงหกโมงถึงสองทุ่มก็จะปราศัยขอบคุณประชาชน
ที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสันทรายที่เชียงใหม่ค่ะ

แต่ว่าเย็นนี้เดี๋ยวรอนะคะเพราะว่าพี่น้องชาวลำพูน
ช่วงเย็นสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงไปสักการะพระธาตุหริภุญชัยนะคะ